คุณผู้ชมคะความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มุกดาหารเรายังตามให้ต่อนะคะ
คือหายตัวไปตั้งแต่เช้า สิบเอ็ด พฤษภาคม พบศพ สิบสี่ พฤษภาคม
หลักฐานสำคัญก็ยังเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตำรวจยังให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพียงเท่านี้
ก็คือยังมีหลักฐานที่เป็นรองเท้าของน้องกางเกงของน้องรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่น
ตำรวจก็ลงพื้นที่แล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ต่อเนื่องครับสอบปากคำคนในหมู่บ้าน
กกอกทุกคนทุกบ้านตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มด้วยไปเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ
ที่ติดอยู่ที่รถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่นที่พบอยู่ข้างศพของน้องชมพู่
คือหลักฐานทั้งหมดที่ทีมข่าวเราได้มาเป็นหลักฐานที่ตำรวจบอกว่าให้น้ำหนักมากที่สุด
แต่ตำรวจน่าจะมีข้อมูลเพิ่มน่าจะมีข้อมูลอื่นที่อันอยากจะไม่ได้อยากบอกทีมข่าว
ไม่ได้อยากจะให้คนร้ายไหวตัวทันวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องชมพู่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อและคุณแม่ของน้องชมพู่คือตัวคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
บอกว่าตอนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตตามปกติต้องทำงานแล้วแหละ
รอฟังความคืบหน้าเรื่องของการจับตัวคนร้าย อืม
ก่อนหน้านี้คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่ไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ครับ ไม่เชื่อเรื่องความลี้ลับอะไรต่างต่างแต่หลังจากเกิดเหตุ
หลังจากมีคนมาให้ข้อมูลในเชิงความเชื่อหลายต่อหลายคนแล้วค่อนข้างจะสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็เลยบอกว่าก็เริ่มเชื่ออืม
ก็เริ่มอยากจะลองทำตามดูก็ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่ด้วยก็ลองทำดูทุกทางที่จะทำให้จับคนร้ายให้ได้
พ่อแม่ทำหมด คุณแม่สาวิตรีกับคุณพ่ออนามัยวงศรีชานะคะ
ก็ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปคือคุณนฤทธบุญนิ่มครับนี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยลองทำตามคำแนะนำของหมอธรรมตาทิพย์ที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนะคะ
บอกลองทำพิธีดูตามความเชื่อเผื่อว่าจะทำให้ตำรวจคลี่คลายคดีได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ครับคือหมอธรรมอะบอกเอาไว้ว่าน้องชมพู่ยังถูกผีสามตนขังดวงวิญญาณเอาไว้
มนต์ดำพรางตาทำให้เจ้าหน้าที่หาเสื้อซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญไม่เจอ
แนะนำพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ว่าให้ลองจุดทูปเก้าดอกถวายขันห้า
ขอให้สารหลักบ้านซึ่งมีภูมิเจ้าหน้าที่คอยปกปักดูแลหมู่บ้าน
ช่วยเปิดทางให้ตามความเชื่อโบราณขอพรให้ทำตอนเที่ยงตรง
ฟ้าเปิดมากที่สุดต้องทำที่แจ้งให้ภูมิเจ้าที่ช่วยเปิดทางให้เจอหลักฐาน
ครับ พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ก็ทำตามนะคะ อืม
ทำตามคำแนะนำจุดทูบวิงวอนภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณีให้ช่วยเปิดทาง ขอให้ผีร้ายที่อีกฝ่าย
ใช้อาคมบังตาเจ้าหน้าที่อยู่ให้หลบทางให้ค่ะ ขอให้เปิดหูเปิดตา
เออพบเพื่อพอเพื่อ เพื่อเห็นหลักฐานทุกอย่าง ในมือนี้ ในมืออื่นเพื่อพบเพื่อเห็น ทุกอย่าง
มาขอไหว้วอนขอรักบ้านรักเมือง
ของพระ ของหมู่บ้านเฮา เพื่อหูเพื่อตา
เพื่อเห็นความดีงาม เห็นความดีงาม
เพื่อซอยดำรงความยุติธรรม
ให้ท่านช่วยวิงวอนเจ้าแม่ธรณีให้ตำรวจหาหลักฐานเจอ
ให้น้องได้รับความยุติธรรม ให้จับผู้ร้ายได้ไว
ให้ภูมิเจ้าที่ช่วยเราด้วยค่ะขอให้ช่วยทำให้ผีร้าย
หลบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะให้เพื่อให้น้องได้รับความยุติธรรมค่ะ
เราก็เลยกังวลค่ะที่เรารู้ที่เราพอจะบอกตำรวจได้เราก็บอกหมดแล้ว
อันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เป็นที่พึ่งทางใจแล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่บอกเลยว่าคือต้องทำทุกอย่าง
อะไรที่ทำได้ทำหมดเรื่องความเชื่อเรื่องที่พึ่งทางใจคือทำทุกอย่างค่ะ
หวังอย่างเดียวคืออยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด ครับ
เพราะตอนนี้คนในพื้นที่เองก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะ

เชื่อว่าคนร้ายน่าจะยังแบบแฝงตัวทำเนียนอยู่ในพื้นที่นะคะ
กว่าวันแล้วนะยังยังจับไม่ได้
ตำรวจเคยบอกว่าถ้าใครเจอนะ มีรางวัลในการเจอหลักฐานสำคัญให้ถึงตรงนี้ถึงสองแสนบาท

ทั้งรองเท้าทั้งกางเกงน้องทั้งรถแบ็คโฮลของเล่น
ทุกคนที่เขาดูตรวจสอบลายนิ้วมือตรวจหาดีเอนเอนะ
ค่ะมีไม้คูณท่อนหนึ่งปักอยู่ข้างศาลตามความเชื่อโบราณเชื่อว่าการนำไม้คูณมาสร้าง
จะทำให้ค้ำคูณป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาในหมู่บ้านไม้คูณจะมีแปดจุดนะคะ
ปักไว้รอบหมู่บ้านจุดนี้เป็นจุดใจกลางของหมู่บ้านค่ะ
ไม้คูณจะมีลักษณะเก้าเหลี่ยม ส่วนอีกเจ็ดจุดจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
นี่นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่ผ่านมาช่วงสร้างสารใหม่ใหม่
ชาวบ้านก็มาขอพรขอโชคขอลาบตีความจากไม้คูณเก้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ซื้อลอตเตอรี่บางคนเขาบอกว่าเขาได้โชคได้ลาบ
เรื่องของตัวเลขจากไม้คูณกันจริงนะคะ
หรือฮะ ตรงกลางค่ะเป็นที่ที่พระท่านดูแล้วว่าตรงนี้คือเป็นที่ที่เหมาะที่จะทำค่ะ
จะทำสาร แต่ส่วนอีกเจ็ดหลักเนี่ยก็จะอยู่
กระจายกันไปตามทิศนั้นทิศนี้ที่พระท่านชี้ให้ฝังค่ะ
อย่างวันพระจะมีเทียนมาจุดแล้วก็มีดอกไม้มาบูชาทุกคนในหมู่บ้านจะมาบูชาทุกครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่
ใช่ไหมแต่วันนี้ก็เลยลองทำดู ค่ะ ลองทำตามที่ หมอหลายหมอ
หมอธรรมร่างทรงหมอดูหรือว่าพระบอกว่าเออ
ลองมาขอให้เจ้าที่เจ้าทางประจำหมู่บ้านเขาช่วยเปิดทางให้หน่อย
นะฮะ ท่านผู้ชมครับ เรา ยืนยันว่ายังไงก็ต้องยึดผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
นะฮะแต่วันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าออกมาจากทางเจ้าหน้าที่นะ
เขาก็ยังลงพื้นที่อยู่คุณนฤทธบุญนิ่มก็เลยลองไปตามที่พระบอกหน่อย
คือคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยคุณภูริพัฒนบุญนินก็อยู่ด้วย
นะแต่คุณนฤทธิเนี่ยเขาไปคุยมากับทั้งพระ กับหมอธรรมหรือว่าหมอดูตาทิพย์
คุณภูริพัฒน์ก็เคยไปคุยกับร่างทรงในพื้นที่ทุกคนก็จะบอกว่าเออ
เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไล่ให้อีกทีนึงแต่วันนี้คุณนฤทธิ
ไปพื้นที่หลังบ้านน้องชมพู่ตรงนี้ฮะยังจำได้ไหมครับ
ที่พระของสำนักสงฆ์ในหมู่บ้านที่ชาวบ้านเขาก็เคารพนับถืออยู่
พระอาจารย์ลายอะเคยบอกคุณนฤทธิ์ว่านั่งยานแล้วมองเห็นอ่า
บอกว่าเสื้อน้องชมพู่อาจไม่ถูกซ่อนอยู่บนภูเขา
คนร้ายน่าจะนำติดตัวกลับลงมาด้วยเพราะรู้ว่าเสื้อคือหลักฐานสำคัญ
แล้วก็นำมาซุกซ่อนไว้ใต้ดินหรือในบ้านของใครสักคนนึง
ให้ลองไปดูทางทิศทางหลังบ้านของน้องชมพู่ดู
คุณนฤทธิก็เดินไปเลยไปกับช่างภาพของเรานะครับ
เราไปสำรวจนะครับพบว่าถ้าไปทางด้านหลังบ้านของน้องชมพู่
จะมีบ้านคนแล้วก็มีต้นไม้มีย่าขึ้นรกเลยล่ะ
จากการสอบถามชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าบริเวณหลังบ้านหลังนี้นะครับ
ยังไม่ได้มาตรวจค้นนะ เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาค้นหาหลักฐานต่างนะครับ
ทีนี้ลองย้อนไปฟังที่พระอาจารย์ลายเนี่ยเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ
บนเขาเสื้อน้องชมพู่อยู่บนเขาไม่ดูดูกาดูชิดีอาดูเปิดมาดูอาชิริกาดูดูกาดูกามีไม่มีบุเออไม่ต่ำเลยไม่เข้าเลย ทำไมไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยแปลก อาดูชิดีมาดูอาชดาอยู่บ้านดู
บ้านดูอาชิริอาดูอาชิริดูดูมึงดูอาชิริเปิดมาดูอาชิริดูกามีไหมไม่มีเออแต่ตำแต่อยู่ในบ้านอ่าแต่เขตบ้านอ่ามันเป็นเป็นเป็นนั่น ลองอยู่บ้านอยู่บ้านลองดูอยู่บ้าน ให้ลอง
นี่ฮะพระอาจารย์ลายบอก ลองดูอยู่บ้าน แต่คุณนฤทธิ์ไปดูแล้วยังไม่เจออะไรนะ อา

แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่เผื่อเขาจะมาตรวจหาอย่างละเอียดอะไรอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับทีมข่าวของเราเคยคุยกับยายลองนะ
ยายลองคือชาวบ้านที่อยู่ใกล้บ้านของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งบอกว่าผ่านมากว่าสองอาทิตย์แล้วเนี่ยยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ย

ยายลองอยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่บอกว่ากลัวมาก
เพราะบ้านของยายลองก็มีหลานตัวน้อยอยู่
ทีนี้ก็เลยต้องเฝ้าดูแลกันมากขึ้น
ที่มีพระรูปหนึ่งบอกว่าคนร้ายอาจนำเสื้อน้องชมพู่ไปซุกซ่อนไปขุดฝังไว้ใต้ดินบ้านใครสักหลัง

ยายลองบอกว่าก็กลัวเหมือนกัน
เพราะที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาเดินสำรวจหลังบ้าน
ซึ่งก็อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่นี่แหละ
มันเป็นป่าย่าเนี่ยแบบเนี้ยฮะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาตรวจอย่างละเอียดนะครับ
ยายลองบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนร้ายอาจจะแอบมาตอนกลางคืน
เอาหลักฐานสำคัญไปฝังไว้ใกล้บ้านใครสักคนนึง
เพื่อจะได้ตบตาเจ้าหน้าที่ว่าคนร้ายเนี่ยไม่ใช่คนที่ก่อเหตุ
ยายกลัวเข้าบ้านนอนเลย
ตอนที่ยังไม่เกิดเหตุไม่กลัวค่ำมืดก็ยังอยู่แถวนี้

สมมุติถ้ามาฝังไว้แถวบ้านเราเนี่ย กลัวไหมว่าจะเป็นแพ้?

เพราะเราไม่ได้ทำเราไม่มีลายมือไม่กลัวแน่นอนอันนี้
ข้อหามันไส้อยากจะกระตืบมันอยู่
แล้วมาทำทำไมเราเป็นคนบริสุทธิ์มึงเก่งมึงก็ออกมาสิ
มึงไปอยู่หมดหัวทำไมใช่ไหม
มาชอบเลยให้ความร่วมมือเต็มที่ ไม่กลัวนี่น่ะ
จะลำบากยังไงแต่ขอให้จับให้ได้นะ
จริงขอให้จำให้ได้ให้มันสบายตาสบายใจ อืมครับ
ในมุมตามความเชื่อที่คุณภาคภูมิเล่าไป
คือแต่ละคนเนี่ยเขาให้ข้อมูลมามันก็มีความสอดคล้องกันในระดับหนึ่ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับพระอาจารย์ปลายค่ะ
ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งค่ะ อาจารย์ปลายเหรอ
พระอาจารย์ปลายใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่อาจารย์ลายแล้วอันนี้ อีกท่านหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวมีที่มาทำไมถึงไปคุยกับพระท่านนี้ค่ะครับ
ในพื้นที่บ้านปากช่อง ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง
คืออยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะคะ
พระอาจารย์ท่านนี้ทีมข่าวเราไปคุยด้วย
ก็เพราะว่าเป็นพระที่ไปที่บ้านของน้องชมพู่
คืนวันที่สิบสองพฤษภาคม หลังน้องชมพู่หายตัวไปหนึ่งคืนนะคะ ครับ
ชาวบ้านนิมนต์พระอาจารย์ท่านนี้ให้มาช่วยดู
ว่าน้องชมพู่หายออกจากบ้านไปไหน
พระอาจารย์ปลายเป็นที่นับถือของชาวบ้านปากช่องมากนะคะ
ในเรื่องของการทำนายคนหายหรือชาวบ้านเจ็บป่วย
ก็จะมาหาพระอาจารย์ปลายท่านนี้แหละ
ก่อนที่จะเจอศพน้องชมพู่พระอาจารย์ปลายบอกว่า
เจ้าหน้าที่ไม่ต้องตามหา เพราะหาเท่าไหร่ก็จะหาไม่เจอ
แต่อีกไม่นานให้รออยู่ที่นี่เดี๋ยวจะมีคนอื่น
ที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วมาบอก
แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมคะตอนที่เจอก็เป็นคุณยายเก็บผักหวาน
กับคุณตาที่ไปเจอศพน้องชมพู่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไปเจอ
มีคนไปเจอรองเท้า วิ่งมาบอก
แล้วก็กลับไปแล้วเจอศพอะ เมื่อเนี่ยสิบสี่พฤษภา คุณยายคนนี้เป็นคนไปเจอ
ซึ่งก็ตรงตามที่พระอาจารย์ปลายบอกไว้ตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่สิบสองพฤษภาคม
พระอาจารย์ปลายบอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรานะคะ
วันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมามีชาวบ้านนิมนต์ให้ไปช่วยดูหน่อย
เพราะมีข่าวเด็กหายพอไปถึงบ้านน้องชมพู่เห็นสารหลักบ้านที่เป็นที่อยู่ของภูมิเจ้าที่
ก็หลับตาสื่อทางจิตคุยกับภูมิเจ้าที่ถามภูมิเจ้าที่ว่าน้องหายไปไหนใครเอาไป
ภูมิเจ้าที่ตอนแรกไม่ยอมบอกแต่สุดท้ายก็บอกว่าไม่ต้องตามหาเดี๋ยวจะมีคนมาบอกเอง
พระอาจารย์ปลายบอกว่าที่พระอาจารย์ปลายพูดไปแบบนั้นก็เพราะว่าสื่อทางจิตคุยกับภูมิเจ้าที่ค่ะ
นายวัฒนาพลกล้าอายุสี่สิบหกปีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสามบ้านแก่งนาง
ก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านกกอกว่ามีเด็กหายไปจากบ้าน
ก็ช่วยกันออกตามหาเดินขึ้นเขาหาอยู่นานมากปูพรมเดินเรียงแถวค้นหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยนึกขึ้นได้ว่าพระอาจารย์ปลายท่านนี้แหละ
มีความสามารถในการมองเห็นเรื่องคนหายเรื่องอดีตเคยทำนายถูกหลายครั้งมากจริง
เกี่ยวกับเรื่องของคนหายเข้าป่าก็เลยนิมนต์พระอาจารย์ปลายให้ช่วยหาให้หน่อย
สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาพระอาจารย์ปลายก็บอกอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ว่าไม่ต้องหาให้เหนื่อยหรอกเดี๋ยวมีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนไปเจอแล้วมาบอกเอง
เจ้าหน้าที่ไม่ต้องไปหาเจ้าหน้าที่อยู่เฉยเดี๋ยวมีคนมาบอกแล้วจะเจอ
แล้วมันก็ตรงตามที่พระอาจารย์ปลายพูดไว้
สิบสามพฤษภาคมค่ะ นายวัฒนาออกตามหาน้องชมพู่ต่อก็ไม่เจอ
อาจารย์ปลายกับชาวบ้านรวมกันประมาณสิบคนก็กลับไปที่สำนักสงฆ์ของท่าน
ก็นั่งสวดมนต์ภาวนาตั้งแต่สามทุ่มคืนวันที่สิบสามพฤษภาคม
ข้ามไปจนถึงตีสองวันที่สิบสี่พฤษภาคม
ขอให้ภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเปิดทางให้เจอน้องชมพู่
และสุดท้ายก็มีคนขึ้นไปเก็บผักหวานเจอรองเท้า
ลงมาบอกชาวบ้านแล้วขึ้นไปหากันอีกรอบ
พบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคมหนึ่งทุ่ม ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยเชื่อกันว่า
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พระอาจารย์ปลายสวดมนต์
คลายอาถรรพ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะใช้อาคมพรางตาเอาไว้
สุดท้ายก็เลยเปิดทางจนพบศพน้องชมพู่ในที่สุด
คือดีอยู่นะครับรอยผมเนี่ยครับผมก็มืดตึ๊บแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ว่าไปหาน้องชมพู่นี่ไม่จักทางไปทางม้าครับ
อืมวันนี้ก็ผมก็โทรประสานเพิ่นตลอดก็เพิ่นก็ว่าเออเพิ่นก็เบิ่งเนาะ
มันก็ได้คนไปหาคนทั้งอื่นเพิ่นว่า
แต่มันมีแม้นว่าเห็นศพน้องเขาเป็นเขาบ่เส.
ในฐานะที่เป็นคนเคยช่วยไปหาเนี่ย
ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยพี่รู้สึกไง ผมนะ
ทีนี้ก็มืดแปดด่านอยู่เพราะมึงว่า
เมื่อก่อนก็หลวงปู่ผมอยู่บ้านกุเกาะก็
พวกผมก็ไปถามทุกหลังคาเรือนก็
มันไม่ได้โบเสนะครับ
ว่าคนร้ายเนี่ยผมก็ยังว่ามันคนแต่ว่าเห่าครับ
ว่ามันก็คนก็ละคือคืออยู่ดอกครับ
ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะ
ใช่ค่ะคุณภาคภูมิ ใครทำอะไร
กับเด็กหญิงวัยสามขวบน้องชมพู่เนี่ยฮะ
เด็กหญิงตัวเล็กที่บ้านกกอกหมู่บ้านกกตูม
สำหรับตำรวจนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
บนภูเหล็กไฟที่ไปเจอศพน้องชมพู่
เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูผายนนะครับที่เนี่ยเป็นป่าผืนใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมฮะ พื้นที่กว้างใหญ่ภายศาลมาก
อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ยเป็นป่าผืนใหญ่ครอบคลุมจังหวัดมุกดาหารสกลนครและนครพนมนะครับ
ที่นี่เป็นผืนป่าแห่งตำนานของการต่อสู้ของคอมมิวนิสต์ในอดีต
มีเรื่องเล่าความลี้ลับอาถรรพ์ต่างนานามากมายเยอะแยะไปหมดนะฮะ
น้องชมพู่เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องทุกคนเชื่อว่ายังไงต้องเป็นฝีมือมนุษย์นี่แหละ นะ ค่ะ
คือจะอาถรรพ์ลี้ลับแบบไหนอะไรยังไงขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่เด็กหญิงวัยสามขวบ จะเดินจากบ้าน แล้วไปอยู่ตรงจุดภูเหล็กไฟที่เป็นจุดเนินเขาตีนเขาตรงนั้นสูงชันด้วยโขดหินก็เยอะ
ป่าเขาต้นไม้ก็เยอะไปเสียชีวิตตรงนั้น ไม่ว่าจะอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยเจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อ ว่าเด็กจะเดินขึ้นไปแล้วไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นด้วยตัวเอง ค่ะ
แต่คำถามก็คือว่าณวันนี้ สิบกว่าวันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครั้งว่า แล้วแต่ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเอาเป็นว่าในมุมนึงเนี่ยเราก็พยายามไปสอบถามจากหลายๆส่วนทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านและ พระที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือ ค่ะ
หรือว่าร่างทรงหรือว่าหมอดูหมอธรรมที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยฮะเป็นหมอดูตาทิพย์เนี่ย
ลองสรุปแล้วไล่เรียงให้ฟังอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันน่าแปลกใจก็คือแต่ละคนที่เราไปถามเนี่ย
เออทำไมเขาดูเขาใช้ยานจะวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยแต่ข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ยมันคล้ายๆกัน ใช่ไหมว่ามีคนร้ายสองคนอย่างเงี้ย อืมใช่ ค่ะ
ลองไล่ดูนะฮะ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ทีมข่าวของเราครับไปคุยกับ ยายยอมนะร่างทรงยายยอมนะ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับร่างทรงยายยอม
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเคยไปถามไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งร่างทรงยายอมอยู่หมู่บ้านเดียวกับน้องชมพู่นะครับยายอมเนี่ย พอเข้าทรงแล้วพาไปสวนมันสำปะหลังแล้วก็สวนยางพาราจุดที่มันจะไปยังภูเหล็กไฟได้อะ
บอกว่ามีคนร้ายสองคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนู่นชี้มือให้คุณภูริพัฒน์บุญนินดูนู่นนะฮะแล้วก็เหมือนมีอะไรมาเข้ายายอมก็ไม่รู้
ร่างทรงยายอมเนี่ยเขามีอะไรมาเข้าทรงเนี่ยแล้วบอกว่าคนหนึ่งรูปร่างอ้วนสูงใหญ่ผิวดำอีกคนรูปร่างเตี้ยผิวขาว คนที่ลงมือมีคนเดียว
คือคนรูปร่างดำอ้วนสูงใหญ่ส่วนอีกคนพยายามห้ามแต่ชายอ้วนดำมีจิตไม่ปกติ ไม่ฟัง แล้วลงมือทำร้ายน้องชมพู่ แล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งร่างทรงยายอมบอกว่าทั้งสองคนนี้ ไม่ใช่คนในพื้นที่บ้านกกอก
แต่เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วยังไปชี้จุดที่ทำร้ายน้องชมพู่นะครับ

แต่อยู่ห่างออกจากจุดที่เจอศพอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ให้ไปดูตรงนั้นจะมีต้นเพชรอยู่สองต้น
แล้วก็มีต้นจิกด้วยปลูกอยู่ตรงนั้น
ต้นเผ็กนี่ก็คล้ายกับต้นไผ่นะฮะ
ร่างทรงยายอมบอกว่าหลังจากน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
คนร้ายได้เอาเสื้อผ้าของน้องชมพู่ไปซุกไว้โดยเอาก้อนหินปิดอำพลาง
ทำให้ยังไม่มีใครหาเจอ
หลังจากนั้นร่างทรงยายอมบอกว่าคนร้ายได้อุ้มศพน้องไปทิ้งจุดที่พบศพ
ซึ่งก็เจอแค่รองเท้าแตะกับกางเกง

พฤษภาคมทีมข่าวของเรานะครับ
ได้ไปถามพระอาจารย์ลายนะฮะเป็นพระที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ที่ท่านก็ได้ฟังข้อมูลมาสองวันแล้วล่ะนะ
พระอาจารย์ลายเนี่ยเขาบอกว่าเขามีวิชาตาทิพย์
ก็เข้ายานตรวจดูนะครับ
แล้วก็บอกว่า เห็นคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่รูปร่างไม่สูงใหญ่มากนักผิวดำแดง
เป็นคนที่ใช้มนต์ดำด้วยมีคาถาอาคมพอสมควร
ซึ่งคนร้ายได้นำรูปของน้องไปให้กับหมอผีคนหนึ่ง
แล้วร่วมมือกับหมอผีที่มีมนต์ดำในการที่จะจัดการเรื่องราวต่างที่สำคัญ
ใช้ศัยศาสตร์ในการสับเปลี่ยนที่อยู่ของเสื้อของน้องชมพู่
อำพลางไม่ให้เจ้าหน้าที่หาหลักฐานสำคัญนี้เจอ
ที่ผ่านมาเคยมีหมอดูแต่ละคนพยายามจะช่วยเพื่อจะสื่อว่าเสื้อน้องอยู่ที่ไหน
แต่มักจะคาดเคลื่อนเปลี่ยนที่ไปมาก็ด้วยเหตุผลของเรื่องคนร้ายใช้มนต์ดำนะฮะ
แล้วก็ยี่สิบหกพฤษภาคมครับเมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ หมอธรรม
หรือว่าหมอดูตาทิพย์คนหนึ่งในหมู่บ้านนะให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะ
บอกว่าได้นั่งเข้ายานดูแล้วแล้วก็ส่ง ภูมิของตัวเองเนี่ยภูมิเจ้าที่ตัวเอง
เป็นเด็กตัวเล็กหัวจุก ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ แล้วพบว่าตอนนี้วิญญาณของน้องชมพู่
สะกดวิญญาณเอาไว้ไม่ยอมปล่อยให้ไปไหนจึงเป็นสาเหตุทำให้
น้องชมพู่ไม่ได้ไปเข้าฝันไม่ได้ไปหาครอบครัวเลยตั้งแต่
เสียชีวิตจนตอนนี้ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยค่ะหมอธรรม
ผู้ชมครับทันทีที่มีความคืบหน้าของเรื่องนี้เข้ามานะครับ